ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
ที่จังหวัดสงขลาอันนี้คือลูกฆ่าพ่อแล้วก็เป็นพ่อลูกกันแท้นะคะ
ลูกชายอายุสามสิบสี่เอามีดกระหน่ำแทงพ่อแท้ของตัวเองเจ็ดแผล
แต่มันมีแผลที่สาหัสก็คือใต้ราวนมซ้ายทำให้พ่อเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ
แม่บอกว่าลูกชายมีอาการป่วยทางจิตค่ะโอ้โหไม่ได้กินยาอย่างต่อเนื่อง
และแม่บอกว่าตั้งใจว่าวันนี้ จะพาลูกไปรับยาเพื่อรักษาอาการ
บำบัดอาการป่วยทางจิตแต่เมื่อวานนี้มาเกิดเหตุซะก่อนไง
แค่วันเดียวอะดูสิตำรวจสพควรมีดอำเภอจนะจังหวัดสงขลาค่ะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
บ้านเลขที่ยี่สิบห้าทับหนึ่งหมู่สามตำบลนาทับ
ลูกมีอาการป่วยทางจิตเอามีดแทงพ่อจนพ่อเสียชีวิต
มีดที่ใช้ก่อเหตุยาวประมาณหกนิ้วได้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
ลูกชายเนี่ยอายุสามสิบสี่ใช้มีดแทงพ่อตัวเองพ่ออายุหกสิบสี่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านตอนแรกเนี่ยพ่อบาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายเสียชีวิตถูกแทงไปเจ็ดแผล
คุณผู้ชมแต่มันมีแผลหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันหนักมากก็คือ
ราวนมซ้าย ลูกชายเองก็เจ็บนะคะ
หัวแตกที่หัวแตกเนี่ยก็เพราะว่าไปล้มกระแทกโต๊ะ
เบื้องต้นก็คือสองคนเขาอยู่บ้านเพียงลำพังนะคะ
พ่อลูกก็เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ว่าจังหวะที่แทงกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
แต่แม่บอกว่าน่าจะเกิดจากอาการป่วยทางจิตของลูกชายอะค่ะ
ขาดยามาสามวันก็เริ่มหงุดหงิด
พ่ออาจจะไปพูดอะไรขัดใจทำให้ลูกโมโหเอามีดแทงพ่อจนเสียชีวิต
ญาติบอกว่าโอ้โหแค่วันเดียวเองจริงแล้ววันนี้
จะพาไปหาหมออยู่แล้วจะไปรับยาที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์อยู่แล้ว
มาเกิดเหตุซะก่อนมาเกิดเรื่องซะก่อนแม่บอกว่าปกติแล้วเนี่ย
ลูกชายมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทอยู่แล้วนะคะ
ถ้ากินยาต่อเนื่องก็อาการปกติดีเป็นคนดี
ช่วยพ่อแม่ทำงานแต่นี่แหละขาดยามาสามวันอาการมันเลยกำเริบค่ะ
เขาไม่บายกันแล้วคนไม่บาย คนไม่สบายใช่ไหม
ปกติถ้าแกได้กินยาก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหม อ๋อ มันได้ยั่งชัว
นิสัยใจคอปกติก็ไม่ได้เป็นอะไรก็คนดีคนหนึ่ง
ก็ช่วยพ่อแม่ทำงานใช่ไหมครับ

ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวลูกชายวัยสามสิบสี่คนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ส่วนมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท

ถ้าป่วยจริงส่งไปรักษารักษาหาย
ก็กลับมารับโทษตามขั้นตอนของกฎหมาย